ส่วนที่อินเดียก็ได้เกิดเหตุสลดขึ้นในงานเล่นว่าวฉลองประกาศเอกราชของอินเดียนะครับ
เมื่อสายป่านว่าวที่เคลือบด้วยแก้วไปบาดคอชาวอินเดียสามคนเสียชีวิต
ในจำนวนนี้มีเด็กร่วมอยู่ด้วยสองคน
โดยเหตุสายป่านว่าวบาดคอคนเสียชีวิตเกิดขึ้นที่ สาม จุดในกรุงนิวเดลี

รายงานระบุว่าผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นเด็กหญิงอายุ สาม ปี
ที่ยื่นหน้าออกมานอกกระจกรถยนต์ก่อนที่จะถูกสายป่านว่าวที่เคลือบแก้วบาดคอเสียชีวิต
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับก็ผู้เสียชีวิตเป็นเด็กอายุ สี่ ปีครับ
ขณะที่ผู้เสียชีวิตอีกรายก็เป็นชายอายุ ยี่สิบสอง ปี
ที่กำลังขี่จักรยานยนต์ก่อนจะถูกสายป่านว่าวบาดคอ
ทำให้เสียการทรงตัวทำให้รถจักรยานยนต์พุ่งชนวงเวียนกลางถนน
และศีรษะชายคนดังกล่าวกระแทกวงเวียนเสียชีวิต
การเล่นว่าวเพื่อเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพเป็นประเพณี
ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานในอินเดีย
บ่อยครั้งผู้เล่นมักจะใช้เชือกป่านที่เคลือบด้วยแก้วหรือว่าโลหะ
เพื่อใช้ตัดสายว่าวของคู่แข่ง
ซึ่งการแข่งขันก็จะดำเนินไปหลายวัน
ก่อนที่จะถึงวันฉลองวันประกาศอิสรภาพ
ซึ่งมีขึ้นในวันที่ สิบห้า สิงหาคม
และในแต่ละปีมักจะมีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จากสายป่านว่าวที่เคลือบด้วยแก้วหรือโลหะบาดคอ
และยังทำให้มีนกตายปีละหลายร้อยตัว

ห้ามขายและใช้สายป่านว่าวเคลือบแก้วหรือโลหะ
ฝ่าฝืนจะถูกปรับเป็นเงินกว่า ห้าหมื่น บาท